ไปดูบรรยากาศล่าสุดกันเลยนะคะที่ เมนลอยรูปนกหัสดีลิงกับคุณยุธยาตุ้มมี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามานะคะเชิญค่ะ
อีกห้าชั่วโมงนะครับจะมีพิธีถวายเพลิงจริง
หลวงพระคูณปริสุทธโธก็จะคงเหลือแต่ความดีแล้วก็คำสอนให้กับประชาชน
จดจำเอาไว้นะครับว่าคำสอนของหลวงพระคูณนั้นยังเข้าใจง่ายแล้วก็สามารถไปปฏิบัติได้นั่นเองนะครับ
ซึ่งขณะนี้นะครับเพิ่งจะเริ่มพิธีการในช่วงของพิธีชาปนกิจ
สรีระสังขารหลวงพระคุณปริสุทธโธนะครับที่ชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวง
ซึ่งอยู่ด้านหลังพุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่นครับ
ซึ่งขณะนี้นะครับกำลังจะเริ่มพิธีทอดพระไตรจำนวนเก้าไตรด้วยกันนะครับ
ก่อนที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเดินทางมาทอดผ้ามหาบังสกุลนะครับ
ก่อนที่จะมีการอ่านประวัติแล้วก็จะเป็นพิธีต่อไปตามลำดับขั้นตอนนะครับ
จนถึงเวลาสี่ทุ่มสิบห้านาทีซึ่งจะเป็นพิธีเผาจริงนั่นเองนะครับ
ไปดูบรรยากาศเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับที่ขบวนได้เคลื่อนสรีระสังขารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ
นะครับนกหัสดีลิงนะครับก็จะขยับหัว ขยับตา ขยับหู
นั่นแสดงว่านกมีชีวิตนะครับ
ก่อนที่จะมีพิธีบรรจุสรีระสังขารของหลวงพระคูณ
เข้าไปยังเตาเผาซึ่งอยู่ด้านในตัวนกหัสดีลิงครับ
ก่อนที่จะเริ่มพิธีต่อไปตามกำหนดการ
นะครับนั่นก็คือสักครู่จะมีพิธีทอดผ้าไตรบังสกุลเก้าไตรนะครับ
จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที
วัดหนองแวงพระอารามหลวงบริเวณด้านหลังพุทธมณฑลอีสานครับ
แล้วก็เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาที
จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็จะมีผู้แทนพระองค์วางดอกไม้จันทร์ประธานจากพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ
จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีผู้แทนพระสงฆ์จำนวนเก้ารูปแล้วก็ผู้แทนแขกผู้มีเกียรติจำนวนเก้าท่านก็จะวางดอกไม้จันทร์
จากนั้นเวลา สิบแปดนาฬิกาก็จะเป็นพิธีฆ่านกหัสดีลิงตามขนบธรรมเนียมอีสานโบราณนะครับ
ไปดูภาพบรรยากาศอยู่ฝั่งตรงข้ามของ เมนลอยรูปนกหัสดีลิงนะครับก็คือบริเวณโดยรอบของศูนย์
นี่เลยนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ประชาชนมาจับจองพื้นที่รอ
ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงบ่ายซึ่งก็ได้รีละสังขาร
ขณะที่ขบวนเคลื่อนสรีระสังขารของหลวงพระคูณผ่านยังบริเวณนี้นะครับ
แม้ว่าอากาศวันนี้จะร้อนนะครับแต่ประชาชนก็ไม่ย่อท้อนะครับ
ตั้งใจที่จะมาร่วมพิธีจนถึงช่วงสุดท้ายก็คือสี่ทุ่มสิบห้านาที
ที่จะมีพิธีเผาจริงนั่นเองนะครับหลายหลายคนเดินทางมาจากต่างจังหวัด
จากที่สอบถามแทบจะมาจากทั่วทั้งประเทศนะครับมีทุกภาคทั้งภาคเหนือกลางอีสานแล้วก็ใต้
ก็เพื่อที่จะให้สามารถมองเห็น พิธีกรรมต่างได้ชัดเจนที่จะ
เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ทางเจ้าหน้าที่ก็
ได้จัดเตรียมจอโปรเจคเตอร์ไว้จำนวนสามจอด้วยกันนะครับ
เพื่อให้ประชาชนสามารถมองเห็นพิธีที่จะเกิดขึ้นตลอด ทั้งงานนะครับ
นอกจากนี้นะครับผมยังได้เจอกับคุณตาคนหนึ่งนะครับอายุแปดสิบสองปีแล้วนะครับชื่อว่า
คุณตากัมพล หรือว่าลุงเหน่งอภิบาลฤทัยนะครับ
อยู่ที่อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
คือเดินทางมาจากอำเภอด่านขุนทศเพื่อมาร่วมงาน ในครั้งนี้นะครับ
โดยบอกว่าปัจจุบันได้เก็บแล้วก็สะสมเหรียญของหลวงพ่อคูณจำนวนกว่าสามร้อยเหรียญ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เนี่ยมีหมดเลยนะครับ
ส่วนตัวเองเนี่ยห้อยหลวงพ่อคูณห้าองค์อย่างที่เห็นครับมีน้ำหนักรวมประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ขออภัยครับหนึ่งกิโลกรัมแล้วก็เจ็ดขีดนะครับก็ห้อยมานานแล้วสิบเอ็ดปี
ส่วนสาเหตุในการห้อยหลวงพระคูณก็บอกว่ามีความศรัทธาในหลวงพ่อคูณที่ได้สร้างความดี
แล้วก็มีคำสอนให้กับลูกหลานชาวอำเภอด่านขุนทศให้ได้ปฏิบัติอยู่ในศิลธรรมอันดีงามตลอดไปนะครับ

และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่คณะของนางศรีดานะครับที่เดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานี
เป็นนางศรีดาที่สืบเชื้อสายตามงานวิจัยของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ซึ่งเดินทางออกจากจังหวัดอุบลราชธานีตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาวันนี้นะครับ
โดยเดินทางแบบไม่หยุดพักเป็นการเคลื่อนทัพเพื่อที่จะมาปราบนกหัสดีลิงตามตำนานนั่นเองนะครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นจัดขึ้นนะครับถือได้ว่าเป็นการทำตามขนบธรรมเนียม
ทุกอย่างตามงานวิจัยที่มีการอ้างอิงอย่างชัดเจนของคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ซึ่งขณะนี้คณะทัพของนางศรีดาก็เดินทางมาถึงแล้วก็พักอยู่ด้านหลังของสาราด้านหน้าเมนลอยนกหัสดีลิงนะครับ
ซึ่งจะรอร่วมพิธีในเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับ
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะครับหากมีความเคลื่อนไหวก็จะรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดขอนแก่นครับ